ด้านหลังแปลงโฉมเจ้าสาวรถจอยอยคว่ำสวยเป๊ะปัง
คือจะบอกว่าผู้หญิงอยากสวยทุกวัน
แต่วันที่อยากสวยที่สุดคือวันที่ได้สวมใส่ชุดเจ้าสาว

คุณผู้หญิงด้านหลังของเราทั้งสามคน
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์คว่ำ
แล้วถูกไฟคลอกทั้งตัวมีบัตรแผลแผลเป็น

จะสวยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไป

แล้วก็ขอบคุณทีมช่างแต่งหน้าของคุณส้มที่ให้เรานำเสนอข่าวนี้

จริงเธอเป็นคนยิ้มสวยอยู่แล้ว
สวยใช่เป็นคนยิ้มงาม

ขอบคุณขอบคุณ
เจ้าสาวมากเลยนะคะคุณส้มที่ที่ให้เรานำเสนอข่าวนี้
แล้วก็ขอบคุณทีมช่างแต่งหน้าของคุณส้มด้วยนะคะที่นำ
เรื่องราวแบบนี้มาบอกต่อเป็นกำลังใจ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะคะ
คุณผู้ชมเล่าแบบนี้เจ้าสาวคนนี้ชื่อว่าคุณส้มค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยก็ได้นะคะว่าช่างเนี่ยเขาเก่งแค่ไหนฝีมือดีมากเลยนะคะ
ใช้คำว่าเนรมิตไม่น่าจะผิดนะนี่นี่เห็นไหม คือการวาดคิ้วเนี่ยโห
นี่ต้องใช้แบบเห็นไหมคะวาดค่อยวาดนะคะบรรจงวาด
คุณส้มอายุยี่สิบหกปีนะคะเธอเป็นข้าราชการในกระทรวงเกษตร
เท้าความให้เราฟังบอกว่าอดีตตอนนั้นเธออายุสิบสามปี
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์รถยนต์ขออภัยนะคะถูกไฟคลอก
แล้วร่างเธอเองก็ถูกไฟคลอกเหมือนกัน
จะบอกว่าสลบไปเก้าวันเก้าคืนตอนนั้นเธอถูกตัดขา
ใครคิดว่าเธอจะรอดเธอเองเธอคิดว่าเธอไม่รอดนะตอนนั้นนะคะ
แต่สุดท้ายเธอรอดค่ะกระทั่งเธอได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ให้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ได้รักษาได้เล่าเรียน
จนกระทั่งมีงานทำช่วยเหลือตัวเองได้
และในที่สุด เธอก็กลายเป็นเจ้าสาวอีกหนึ่งความฝันของเธอ
ที่ไม่คิดเลยว่าชาตินี้จะเกิดขึ้นอันนี้เธอบอกนะคะ
พี่สวยมาก สวยมากค่ะชุดก็สวยเจ้าสาวก็สวยนะคะ
ช่างก็เก่งด้วย เธอตัดสินใจแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมาสี่ปี ครับ

แล้วปรากฏว่าเธอไปเจอร้านหนึ่งในตัวเมืองสุพรรณบุรี
ชื่อว่าเรือนเจ้าสาว
เข้าไปในร้านแล้วก็ไปติดต่อพูดคุยกันเสร็จปุ๊บ
บอกว่าผลงานออกมาไม่ผิดหวังจริง
เพราะว่าทางคุณจิงโจ้ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
ใช้เวลาสักประมาณนี้นี่คุณผู้ชมดูนะคะ
ใช้เวลาสักประมาณสามชั่วโมงในการเนรมิตเธอ
จากผู้หญิงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยแผลจากอุบัติเหตุ
ให้เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในวันแต่งงาน

นะคะสวยมาก คุณส้มบอกว่าได้เห็นใบหน้า ครับ
ตอนที่หลังแต่งหน้าครั้งแรกรู้สึกโอ้โห ไม่อยากหุบยิ้มเลยอะ

ตอนแรกกังวลว่าวันแต่งงาน
ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดของผู้หญิง
ของลูกผู้หญิงเธอก็อยากสวยอยากดูดีที่สุด
จะทำได้ไหมร้านนี้จะทำได้ไหม
แล้วก็ทำได้สมใจจริงนะคะ
ทางเจ้าของร้านเรือนเจ้าสาวก็เลย
ขออนุญาตคุณส้มนำผลงาน

เผยแพร่พร้อมกับมีการเปรียบเทียบ
ก่อนแล้วก็หลังแต่งหน้าด้วยนะคะ
ซึ่งเธอก็อนุญาตเธอน่ารักมากนะคะ

และเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดกับครั้งหนึ่งในชีวิต
ขอบพระคุณเจ้าสาวที่อนุญาตให้ถ่ายก่อนแล้วก็หลัง

ไม่ว่าชีวิตจะต้องผ่านเรื่องร้ายแค่ไหน
วันหนึ่งฟ้าจะกลับมาสดใสได้เสมอ

ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายดีแค่ไหนนะคะ

ที่สุดในวันงานแต่งของเธอจริงค่ะ
ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากนะครับ